นายอายุสินทพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นประธานพิธีเปิดเรือนจำท่องเที่ยวเชิงเกษตร
เรือนจำชั่วคราวหนองเรียงในสังกัดเรือนจำอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
พร้อมกล่าวว่ากรมราชทัณฑ์ได้จัดให้เรือนจำชั่วคราวหนองเรียงเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ตามนโยบายของกระทรวงยุติธรรม เพื่อให้เป็นสถานที่ส่งเสริมและให้โอกาสผู้ต้องขังได้ฝึกทักษะอาชีพ
การให้บริการด้านอาหารกาแฟเครื่องดื่มและงานบริการต่างๆแก่นักท่องเที่ยว
สามารถต่อยอดเป็นอาชีพหลังพ้นโทษได้อย่างแท้จริง
และยังเป็นสถานที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน
โดยสามารถพาบุตรหลานมาชมและให้อาหารสัตว์ในโซนมินิซู
มุมนิทัศกาลผลิตภัณฑ์ฝีมือผู้ต้องขัง
จุดเช็คอินถ่ายรูปไว้รอต้อนรับนักท่องเที่ยว
และยังเป็นที่ศึกษาดูงานด้านศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอีกทางด้วย